แต่ว่าเรื่องนี้นี่อยากให้ติดตามคุณผู้ชมฮะ
ที่จังหวัดยาลาคุณป้าท่านหนึ่ง

ลูกสังเกตเห็นทำไมแม่ติดต่อไม่ได้เลย อ้าว
เลยโทรถามญาติที่สุราชว่าแม่ไปถึงหรือยัง

เขาไม่ได้มานะคุณผู้ชมสุดท้ายโดนพบเป็นศพอะ

หลังบ้านพักในตะบนยุโปอำเภอเมืองยะลา
ไปถึงเนี่ยเจอหลุมขนาดเท่าตัวคนอะ
มีย่าปกคลุมมีกิ่งไม้ปกคลุมอยู่
ต้องเอารถแบ็คโฮลมาขุดขุดขุด
เจอร่างผู้เสียชีวิตชื่อคุณป้าอาพรครับ

ร่างของเธอนี่ใส่เสื้อสีน้ำตาลนุ่งผ้าถุง
แล้วก็มีแผลตรงหัวด้วยเอาล่ะสิ
ก่อนหน้านี้ครับลูกชายผู้ตาย
เขาเล่าให้ฟังแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าช่วงเช้าวันจันทร์ที่แล้ว สามสิบเอ็ด ตุลาคม
แม่บอกผมว่าจะไปงานศพญาติที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
แม่ก็ติดรถบรรทุกของเพื่อนไปนะ
พ่อผมเนี่ยซึ่งก็เป็นสามีสามีผู้ตายนะ
ส่งแม่ขึ้นรถที่ซุ้มประตูวัดชมพูสถิต
พอไปถึงปุ๊บอันนี้พ่อเล่าให้ผมฟังนะ
พ่อบอกว่าแม่เนี่ยบอกพ่อกลับไปก่อน
โอเคพ่อก็เลยขี่รถกลับบ้านไม่ได้อยู่รอแม่ครับ
จากนั้นผมซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย
ติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย ผมก็โทรถามญาติสิที่สุราชเนี่ย อืม
ถามว่าแม่ไปถึงหรือยัง ปรากฏญาติบอก เออ
แม่ไม่ได้มานะ แม่ไม่ได้มานี่ อา

กระทั่งเช้าเมื่อวานนี้หกพฤศจิกายน
ผมไปหลังบ้านไปเห็นเฮ้ยมันมีอะไรแปลกแล้ว
เหมือนมีร่องรอยใครไม่รู้มาขุดหลุมอยู่

เป็นดินใหม่มีอะไรมีกิ่งไม้มาฝังกลบอยู่
เหมือนใครจงใจจะมาอำพรางอะไรสักอย่าง
ผมเลยแจ้งผู้นำชุมชนแล้วก็ตำรวจมาขุดเลย
เบื้องต้นครับคุณผู้ชมตำรวจเชิญทั้งลูกชาย
และเชิญทั้งสามีผู้ตายไปสอบสวนอย่างละเอียดที่โรงพัก
เล่ามาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมฮะ สงสัยไหม
สงสัยสามีผู้ตายไหมว่าใช่หรือเปล่า
ตำรวจสงสัยแบบนั้นครับว่าอาจจะเป็นสามีของผู้ตายนี่แหละที่ก่อเหตุ
เพราะว่าช่วงเวลาที่ตัวคุณป้าท่านนั้นที่หายไปเนี่ย
สามีผู้ตายเขาพยายามบอกลูกชายตลอดเลยนะว่า
แม่ไปอยู่กับญาติแล้ว แม่ไปอยู่ที่งานศพที่สุราชแล้ว
ถ้าหากว่าสามีเนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริง
ตำรวจเดี๋ยวจะต้องเค้นถามให้ได้ว่า แรงจูงใจคืออะไร ค่ะ
เออมันมาจากเรื่องอะไรเรื่องนี้ต้องตามต่อครับคุณผู้ชมครับ